ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของบนถนนกันบ้างนะคะ
ปกติคลิปที่เคยถ่ายเอาไว้เนี่ยแล้วก็ออกมาออกเป็นข่าวเนี่ย
ก็คือรถบังรถ พยาบาล แอมบูแลนซ์ต่างแต่รถคันนี้เขาบอกว่า
ก็ข้างหลังไม่ใช่แอมบูแลนซ์ไงไม่ใช่รถพยาบาลไง
ก็เลยไม่ได้หลบนะคะอะให้คุณผู้ชมดูคลิปแล้วเดี๋ยวเล่าต่อค่ะ

หลากหลายมากหลังจากที่คลิปคลิปนี้นะคะแชร์ในเพจเฮียขับรถ
เอาจริงนะให้คุณผู้ชมดูมาทั้งหมดเนี่ย
เราก็ยังไม่ทราบว่าเขารู้หรือเปล่า
ว่ามีรถข้างหลัง อุ้ยแต่เสียงดังนะ
เปิดไซเรนด้วยนี่ ใช่ไหม?

ยังไม่เจอตัวคนขับรถเก๋งสีดำเนี่ย
ก็เลยยังไม่ทราบว่าเขารู้หรือเปล่า

แล้วเปิดเสียงวี่หว่อวี่หว่อเนี่ยเขาได้ยินหรือเปล่า

ได้ รู้แต่ว่าอ้าวก็ไม่ใช่รถพยาบาลนี่

เออนั่นสิเอาแต่เฮียขับรถเขาเอามาโพสต์ไว้

รถตำรวจเลยนะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนทางด่วน

เดาว่าคนขับรถเก่งอาจจะไม่ได้สังเกตว่ามีรถด้านหลัง
และเจ้าหน้าที่เขาก็เปิดไซเรนขับตามมาด้วยเนี่ย
อาจจะเขาอยู่ในรถเขาอาจจะเปิดเพลงดังหรือเปล่า
หรือว่าตั้งใจทำอะไรอยู่เลยไม่ได้มองรอบตัวและไม่ได้ยินเสียง
เจ้าหน้าที่จะเห็นว่าช่วงหนึ่งตามขับขึ้นมาประกบ
คาดว่าอาจจะส่งสัญญาณบอกคนขับอีกทีว่า
เมื่อกี้ฉันอยู่ด้านหลังนะ ตอนนี้ฉันมาอยู่ข้างๆเธอแล้วนะครับ
รถเก่งก็เลยแซงไปด้านหน้านิดนึงแล้วก็เบี่ยงหลบให้

เออเริ่มจะเห็น ก็เลยเบี่ยงหลบให้นะ เออ
แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แสดงความคิดเห็น
ชนิดที่ว่าหลากหลายค่ะ
แต่ว่าโดยรวมไม่ค่อยมีคนด่าฮะ
ไม่เหมือนคลิปที่ไม่ให้รถพยาบาลรถกู้ภัยไปนะ

เอาฟังนะมีแบบไหนบ้างนะคะ

ช่วยกันลดพวกอภิษฎชนที่ชอบให้ตำรวจนำทาง

ขับแบบนี้เอาอีกคนนึงนะคะ
เขาบอกว่าขับแบบนี้หวานเย็นเลยไม่เป็นไร
อืมบางคนแชร์ประสบการณ์บอกว่า
เคยเจอแบบนี้แล้วหลบทางให้ปรากฏว่า
สรุปแล้วตำรวจรีบเพราะจะไปกินข้าวแกง

บางคนบอกว่าขับแช่ขวายังไงก็ผิดกฎหมาย

มุมมองนี้น่าสนใจ บอกว่าไม่น่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นรถอะไร
หากเปิดไซเรนแสดงว่าเขามีเหตุด่วนเหตุร้าย
ยังไงก็ควรหลบซ้ายแตกต่างไหมเยอะไหม
ความคิดเห็นแตกต่าง คือเจ้าหน้าที่อาจจะไปปฏิบัติการเร่งด่วน ใช่
แล้วแล้วมันอาจจะไม่ทันท่วงที
ก็ผิดแบบขับช้าแช่ขวาแต่ดูจากความเร็วที่คลิปที่ถ่ายมาให้เนี่ย
ก็ไม่ได้ช้าเท่าไหร่นักนะในส่วนของรถเก่งคันสีดำกับรถตำรวจค่อนข้างจะเร็วเหมือนกัน
เอาคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นอย่างไรให้มากกว่านี้หรือเปล่า
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจชี้แจงด้วยว่าแบบนี้มันผิดกฎหมายไหม
แล้วจะไปดำเนินคดีกับเขาไหม
หรือว่ามีภารกิจเร่งด่วนอย่างไรอะไรแบบนี้
ประชาชนจะได้เข้าใจว่าอ๋อถ้าเป็นรถตำรวจมาแบบนี้

ถ้าเปิดไซเรนนะควรหลบไหม